ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีชายวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับ
เป็นคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ถูกคนร้ายลวงไปไปฆ่าหมกป่ามริมถนนนะครับ
แล้วก็เอารถจักรยานยนต์ซึ่งออกมาเพียงสองวันเป็นป้ายแดงหนีไป
ตอนนี้กำลังเตรียมที่จะออกหมายจับ
เพราะว่ามีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดแล้วนะครับ
ตำรวจภูทรพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีเข้าไปตรวจสอบ
เหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นมีผู้เสียชีวิตอยู่ริมทุ่งนา
ใกล้กับวัดสารแดงพื้นที่หมู่สามตำบลหน้าพระธาตุ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเที่ยงของวันที่เจ็ดที่ผ่านมาครับ
ผู้เสียชีวิตคือนายจำรัฐชิดช่างอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
เป็นอาชีพคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างอยู่ที่วินวงเวียนเก่า
อำเภอพนัฐนิคมสภาพศพนั้นมีบาดแผลถูกของมีคมแทงตามร่างกาย
ที่ท้องหน้าอกรวมห้าแผลแล้วก็เสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมง
มีมีดปาดตานตกอยู่ในจุดเกิดเหตุด้วยตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ล่าสุดตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่บริเวณวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ไปพบภาพของชายต้องสงสัยครับนะฮะชายคนนี้เขาสวมเสื้อยืดคอกลม
แล้วก็มีลายสกรีนที่หน้าอกด้วยคุณผู้ชมสวมกางเกงขาสั้นแถบขาว
สะพายกระเป๋าสีดำแล้วก็รองเท้าแตะนะครับ
ตำรวจนำภาพอันนี้แหละนะฮะ
ลงพื้นที่ไปไปตรวจสอบจุดนี่นี่
อันนี้คือภาพชายต้องสงสัยเมื่อสักครู่
แล้วก็ลงไปจุดที่พบศพในพื้นที่
ชาวบ้านเขาบอกว่าก่อนที่จะพบศพเนี่ย
มีคนหาปลาระแวกนั้นเข้าไปเจอ
โดยก่อนจะพบศพไปพบแว่นตาตกอยู่
สังเกตเห็นว่ามันมีอะไรอยู่ที่
นาข้าวริมถนนก็ไปเจอศพแล้วก็รีบแจ้งตำรวจนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในพื้นที่
ถนนเส้นนี้จะมีเพียงคนในพื้นที่
และคนหาปลาเท่านั้นที่จะรู้เส้นทาง
แต่ก็มีบ้างที่บางคนเป็นคนต่างถิ่นจะเข้าไปหาปลา
ชาวบ้านก็สันนิษฐานว่าคนร้ายนอกจากจะจี้ชิงรถจักรยานยนต์แล้ว
อาจจะเป็นไปได้ว่าคนร้ายรู้ว่าผู้ตายเนี่ย
มีเงินเพราะว่าเพิ่งจะขายที่มาได้
จึงตั้งใจมาก่อเหตุนะครับ
ส่วนวินรถจักรยานยนต์นะครับที่อยู่บนถนนศรีกุญชรเขตเทศบาล
อำเภอพนัฐนิคมชาวบ้านก็รู้จักกันดีแหละครับ
ว่าลุงจำรัฐนะฮะซึ่งเป็นผู้ตายนะฮะ
ปกติคุณลุงก็จะขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างตรงนี้

หลังจากที่นายจำรัฐเสียชีวิตหลานชายก็ไม่มาเลย
ซึ่งทันทีที่รู้ข่าวแทบไม่เชื่อเลย
เพราะว่าวันที่เกิดเหตุนะชาวบ้านก็ยังมีการพูดคุยกันกับผู้ตาย

รถป้ายแดงนี่ยังชื่นชมกันอยู่เลย

ไม่คิดว่าจะมาถูกทำร้ายจนตายแบบนี้นะครับ

ขณะเดียวกันทีมข่าวพยายามติดต่อไปญาติของผู้ตาย

เพราะว่ายังคงอยู่ในความโศกเศร้าอยู่
บอกแต่เพียงว่าเชื่อว่าคนร้ายตั้งใจชิงรถอย่างเดียว
เพราะว่าเพิ่งซื้อมาเป็นป้ายแดงด้วย

ก่อนเกิดเหตุนายจำรัฐได้ออกไปทำงานช่วงเช้า
แล้วก็หายตัวไปจนกระทั่งมีชาวบ้านไปพบศพนี่แหละครับ

ไม่น่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขายที่ดินได้

น่าจะเป็นการถูกลงไปฆ่าชิงทรัพย์มากกว่า

ตอนนี้ตำรวจรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้ว
รายงานบอกว่าเป็นคนงานในเขตอำเภอพานทอง
กำลังรวบรวมหลักฐานแล้วก็เตรียมออกหมายจับต่อไปนะครับ